คุณผู้ชมค่ะไปกันที่ความม่วนความสนุกสนานดีกว่านะคะ
กับกองละครกองนี้เลยค่ะผู้ใหญ่ลีสีบานเย็นคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ปล่อยทีเด็ดมาหลายอย่างเลยโดยเฉพาะการเปิดตัวผู้ใหญ่ลีน่า
ผู้ใหญ่ลีน่าเนี่ยรับบทโดยรัศมีแขจ้า

กองละครเนี่ยนะขอเพิ่มความเป็นไทยบ้านนิดนึง
โดยการเปิดตัวผู้ใหญ่บ้านลีน่าหรือว่าคุณรัศมีแขเนี่ย
ด้วยการให้รัศมีแขนะขี่ควายน้องใหม่น้องใหม่
น้องใหม่เนี่ยเป็นชื่อน้องควายเออนะคะ
ใส่ถุงเท้าสีชมพูบานเย็นสมชื่อกองละครไปเลย

แต่พอรัศมีแขขี่เท่านั้นแหละคุณผู้ชมค่ะ
ดูนิดนึงละกันจะเลี้ยวซ้ายอ้าวอ้าวอ้าวจะเลี้ยวขวาอ้าวอ้าวอ้าวเออนะคะคนขี่เนี่ยเหงื่อแตกเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะดูไม่ค่อยความร่วมมือเท่าไหร่นะคะส่วนนักแสดงท่านอื่นๆ

ก็นี่ขี่รถไถละกันนะคะ
มีนักแสดงด้วยอาโย่งเชิญยิ้ม
รับบทเป็นโซเฟอร์โชเฟอร์มาเลยเออมีวงดนตรีสดนำหน้าขบวนนะคะ
นักแสดงแต่ละคนเนี่ยก็วาดลวดลายประหนึ่งอยู่หน้าห้าน
บรรยากาศคุณผู้ชมดูเถอะค่ะมันสนุกสนานม่วนซื่นสุดเลย
ต่อกันที่ประเด็นของรัศมีแขนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
ความสามารถดีความสามารถเด่นขนาดนี้
ยังไม่วายมีประเด็นดราม่านะ
ยังมีคนดราม่าอีกเหรอเนี่ย โอ้นะเรื่องสีผิวนี่มันไม่น่ามาบูลลี่กันแล้วนะ
คือเรื่องนี้สร้างบาดแผลในใจนะคะ
ให้กับรัศมีแขจนถึงตอนนี้เลยนะ
ทุกคำกระทบกระเทือนถึงภาพลักษณ์เลยค่ะ
พี่แขเนี่ยเตรียมทีมทางทนาย
หลังจากนี้นะคะใครบูลลี่หนัก
รอเลยนะรอเจอหมายสารเลย
แล้วก็ไม่รับคำขอโทษแล้วนะคะ
แขบอกว่าอะไรที่มันมากเกินไปเนี่ย
ก็ต้องให้กฎหมายมาช่วยจัดการ
ทุกวันนี้ค่ะตัวเองก็พอใจในตัวเองนะ

เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่แขกันหน่อยค่ะ

เพราะว่ารูปลักษณ์ตรงนี้มันทำให้เรายูนิคเออ
เพราะถ้าเราไม่อยู่นี้ก็คงไม่ได้เป็นดาราค่ะ
มันก็เลยก็คงไม่ได้เป็นนางเอกอะค่ะ
ยุโรปฝรั่งก็คงไม่ชูดรุนแรงมาก
ไปยุโรปฝรั่งก็คงไม่ชูดรุนแรงมาก
ไม่ใช่ความมั่นค่ะมันคือเรื่องจริง
อยู่เอเชียเราอาจจะไม่ใช่เทสค่ะ

มีเขาห่วงมากนะคะ ไปประเทศยุโรปเนี่ยอะอย่างคุณเชอรี่นี่เข้าไปในเมืองไม่ได้นะจ๊ะ มีผู้ชายเดินตามต้อยต้อย ขอไลน์แล้วนะจ๊ะ เออ เข้ม เออ นะคะ เออพี่พี่พี่แขขาขอโทษนะเมื่อกี้ ค่ะ อ่าทำไมเออดิฉันต้องขังตัวเองไว้ในกรง เหมือนกัน เออ ขังตัวเอง ไว้ก่อน
หนูเกือบให้ทีมงานขึ้นภาพผิดหรือเปล่า

แฝด ฝาแฝด พี่แขน น่ารัก เออนะคะ เหมือนกัน เออมีแฝด

รอดูแล้วกันนะคะผู้ใหญ่ลีศรีบานเย็นจ้

ก็รู้เลยว่าสนุกสนานแน่นอนนะคะ